หมออ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดาเนี่ยต้องยอมรับเขาชนะการเลือกตั้งจากพรรคก้าวไกล

แล้วก็ดำรงตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่ง
ณตอนนี้สิ่งหนึ่งเพื่อที่จะให้พักเก้าไกรเนี่ย
ตอนนี้พระเก้าไกรเขาประกาศตัวอย่างชัดเจนแล้ว
ว่าเขาเป็นฝ่ายค้านแบบเชิงลุก แน่นอน
เมื่อเป็นฝ่ายค้าแบบเชิงลุกที่จริงแล้วมันจะต้องมีหนึ่ง
หัวหน้าพักหัวหน้าฝ่ายค้าน
ซึ่งตอนนี้ผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยเรายังไม่มีเลย

ตอนแรกหมออ๋องเนี่ยจะต้องตอนแรกตามกฎกฎิกาคือ
หมออ๋องก็ต้องออกจาก รองประธานสภาด้วย

ทุกคนบอกเกมการเมืองนี่ถูกต้องไหม
ทุกคนก็เล่นเกมการเมืองวันนี้หมออ๋องเอง
เขาก็เลยเอางี้ให้พักเก้าไกลขับแล้วกัน
เพราะเขายังคงจะอยู่ในตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่ง
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ
ประธานสภาผู้แทนรัศดรในวันมุธมัธนอมธา
เปิดเผยถึงพักเก้าไกรมีมติขับนายปฏิพัฒน์สันติพาดา

จนทำให้นายชัยธวัฒน์ตุลาธนสสบัญชีรายชื่อแล้วก็หัวหน้าพักเนี่ย
จะเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภา
ว่าณตอนนี้พักเก้าไกรไม่ได้แจ้งมานะฮะ
แต่ไม่มีอะไรเพราะพักเก้าไกรต้องแจ้งมติพักก่อน
แล้วก็ไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ต้องแจ้งไปที่กรกตก่อน
ส่วนฝ่ายค้านมาเป็นรองประธานสภาเนี่ย

เขาบอกว่าไม่ได้มีปัญหานะฮะในการทำงานของฝ่ายนิติบัญญัตินะครับ
โดยเฉพาะการบรรจุแก้ไขมาตรา
หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนายวันมูฮัมหมัดนอมาทากล่าวว่าไม่มีปัญหา อ่า
เพราะทุกคนทำหน้าที่แล้วก็รับผิดชอบตามที่ประธานสภา
มอบหมายให้เป็นไปตามข้อบังคับเมื่อถามว่าการใช้วิธี
ขับนายปฏิพัฒน์ออกจากพรรคก้าวไกลเนี่ยโดยไม่มีเหตุ
ผลจะมีปัญหาหรือเปล่าในวันมุธมัธนอมธากับว่า
ตนไม่สามารถวิจารณ์ได้เพราะมันเป็นปัญหาของพักปัญหา
ภายในของพระเก้าไกร นะครับส่วนจะมี ข้อเสนอ
ให้ยื่นสารรัฐมนูลตีความการขับออกจากพักไม่ชอบด้วย
กฎหมายหรือเปล่านั้นน่ะนายวันมุธมัธนอมันทาก็ว่า
เรื่องนี้ยังพูดไม่ได้เพราะเรื่องมันยังไม่เกิดขึ้น
ครับนะครับเมื่อถามว่าระหว่างนายปฏิพัฒน์ยังต้องหาพรรค
สังกัดใหม่ซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ยเขามีเวลาตั้งสามสิบ
วันนะฮะ เขามีเวลาสามสิบวันสามารถปฏิบัติหน้าที่
รองประธานสภาได้หรือไม่เขาบอกว่าเป็นไปตามกฎหมายหมอ
อ๋องก็สามารถปฏิบัติหน้าที่เพราะยังมีความเป็นสสแต่
ขณะเดียวกันภายในสามสิบวันตอนนี้ทุกพักเขายื่นมือ
อ้างรับหมดเลย เออ เป็นธรรมนะฮะ อ่าใช่ เป็นธรรม
หรือพักของพี่ปุ่นเขาออกมาให้สัมภาษณ์อย่างออฟฟิเชียลเลย
บอกว่าเชิญมาอยู่พักไทยสร้างไทยก็ได้นะหรือ
เป็นธรรมก็ได้นะ เราไปฟังเสียงท่านวานอสักนิด ครับ

ครับก็ไม่ ไม่มีปัญหาอะไรครับเพราะประธานกับรองประธาน
ก็ต้องเป็นกลางอยู่แล้ว ทุกคนก็ทำหน้าที่ ที่ตัวเองรับ
ผิดชอบ ตาม ที่ประธานมอบหมายแล้วก็ตามข้อบังคับครับ
การใช้การขับออกจากพรรคโดยแบบอาจจะหลายคนอาจจะ
มองแบบว่าไม่ไม่มีเหตุผลที่เพียงพอแล้ว ครับอันนี้
อันนี้ผมไม่สามารถจะวิพากษ์วิจารณ์ได้เพราะเป็นเรื่องของ
ของพรรค ที่จะดำเนินการครับ อาจารย์ก็มีข้อเสนอว่าให้
ยื่นศาลตีความเรื่องของการขับเนี่ยอาจจะชอบหรือ
ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือเปล่าคะโดยให้สภา
ครับก็ อ๋ออันนี้ ผลกับเรื่องสมาชิกภาพด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังยังพูดไม่ได้เพราะว่าเรื่องยังไม่เกิดขึ้นครับ
คือประธานสภาได้พูดหมดปรากฏว่าวันนี้หมออ๋อง
หมออ๋องเขาเผยสามเหตุผลว่าทำไมเขาถึงต้อง
นั่งรองประธานสภาต่อ แล้วก็บอกเนี่ยมันเป็นสมคบ อืม
คิดก้าวไกลหรือเปล่านะฮะแล้วก็ย้ายพรรคเนี่ย แต่
ไม่ย้ายคั่วนะ คือไม่ข้ามคั่วนะ ลองไปฟังหมออ๋องสักนิดหนึ่งไหมฮะ ครับ
ถ้าผมตัดสินใจเลือกทางในการลาออกจากการเป็นรองประธานจะส่งผลกระทบต่อการขับเคลื่อนวาระ
ที่ผมได้ให้คำมั่นสัญญาไว้กับประชาชน และให้คำมั่นสัญญาไว้กับสภาผู้แทนราษฎร
เพราะฉะนั้นผมจึงตัดสินใจหลังจากที่พรรคก้าวไกลได้มีกรรมการบริหารชุดใหม่
ผมจึงแสดงความจำนงว่าผมต้องการจะทำหน้าที่ต่อ ในฐานะของรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง
ทำให้ผมไม่สามารถเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลได้อีกต่อไป ผมต้องการปฏิบัติหน้าที่รองประธานสภาอย่างเป็นกลาง
ต่อทุกพรรคการเมืองในสภา และต่อประชาชนทุกชุดความคิด ไม่ว่าผมจะสังกัดพรรคใดก็ตาม
ดังนั้นการที่ผมต้องเปลี่ยนต้นสังกัด จะไม่ส่งผลกระทบต่อหน้าที่และแผนงานของผมในฐานะรองประธานสภาอย่างแน่นอน
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา